ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ

อากาศจะเป็นอุปสรรคในการเดินทางหรือเปล่า

เดี๋ยวต้องถามเขาหน่อยว่าเขาดูอะไรอยู่

ต้องมาเช็คในสภาพอากาศมีทั้งทางบกทางอากาศ

ที่สำคัญตอนนี้มาดูในกรุงเทพหน่อยหนึ่ง
เพราะว่าคาดการณ์ว่าหลังกลางสัปดาห์นี้เนี่ย

และที่สำคัญฝนจะตกยาวไปถึงสุดสัปดาห์
และที่สำคัญมาอีกรอบหนึ่งหลังกลางสัปดาห์หน้า
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะดิ่งลงฮวบอีกรอบ
คือหนาวใช่มั้ยคะ
ตรวจสอบล่าสุดเนี่ยช่วงวันที่ สิบสี่ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับปัจจัยเกิดจากอะไรสาเหตุนั้นมาค่ะ
บริเวณพื้นที่ภาคใต้แล้วภาคเหนือแล้ว
คิวต่อไปก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง

เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยกันก่อน
กับสถานการณ์ฝนที่เห็นอยู่ในขณะนี้
นี่คือการคาดการณ์ลักษณะการตกของฝนนะครับ
สังเกตว่าตอนนี้เองมี สอง จุดหลัก

จุดแรกก็คือในบริเวณพื้นที่ทางตอนบน

เคลื่อนที่ขึ้นไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
จะมีบางส่วนมาแตะในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคเหนือ
แถวจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ห้องศรลำปาง

ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝนยังอยู่
ส่วนใหญ่นั้นยังเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง

ฝนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะค่อยลดลง
แล้วก็เคลื่อนที่เข้าสู่กลุ่มฝนกลุ่มใหญ่อีกกลุ่มหนึ่ง

ที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของปริมาณน้ำฝนสะสมนะครับ
นี่คือการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสม
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่อง สี่สิบแปด ชั่วโมง
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่า

ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลาง

ซึ่งในพื้นที่ภาคใต้ส่วนใหญ่

อาจจะต้องรับมือกันอย่างหนักหน่วงเป็นพิเศษ
มีพื้นที่ที่ต้องระวังฝนตกหนักถึงหนักมากอยู่ดังนี้
จังหวัดนราธิวาสยะลาปัตตานีสงขลาพัทลุงนครศรีธรรมราช
นอกจากนี้ยังมีในบริเวณจังหวัดสุราธานี
กระบี่ตรังแล้วก็บริเวณจังหวัดสตูล
ส่วนคลื่นลมครับตอนนี้ยังคงน่าเป็นห่วง
ใครที่จะเดินเรือยังคงต้องระวัง
รวมไปถึงใครที่จะทำกิจกรรมตามริมชายหาด
อาจจะต้องระวังเรื่องของคลื่นซัดฝั่งนะครับ
คลื่นตอนนี้สูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
แล้วก็ต้องระวังแบบนี้ไปจนถึงวันที่สี่มกราคม
ดังนั้นใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ใครที่จะทำกิจกรรมต่างท้องทะเลอ่าวไทย
ต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วย
ปัจจัยที่ทำให้คลื่นลมแรงแบบนี้
เพราะว่าตอนนี้เองกระแสลมบริเวณดังกล่าว

กระแสลมเหล่านี้ถูกดูดเข้าสู่ศูนย์กลาง

ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำนี้เองน่าจับตามอง
เพราะว่าจะมีบทบาทสำคัญต่อสถานการณ์ฝน

หลังจากนี้หย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว
คาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนากลายเป็น

ระหว่างเคลื่อนตัวขึ้นไปก็จะมีการดูดเอากลุ่มฝน
อยู่ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย

ดังนั้นกลุ่มฝนจะมีการเคลื่อนที่มาปกคลุม
บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

ใครที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวตั้งแต่ช่วงพื้นหาสบดีเป็นต้นไป

ในขณะที่สถานการณ์บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

ก็จะทำให้เกิดหมอกหนาในบางพื้นที่ในระยะนี้นะครับ
แต่ที่สำคัญในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ชื้นเหล่านี้ไปเจอกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
สามารถที่จะเหนียวนำทำให้เกิดกลุ่มก้อนเมฆ

ก่อยอดสูงถ้าหากสูงมากจนเกินไป
ก็สามารถที่จะกลั่นตัวกลายเป็นลูกเห็บตกลงมาได้
สิ่งที่ตามมาก็คือฝนตกหนักลมกระโชคแรง
ฟ้าร้องฟ้าผ่าอาจจะมีเกิดในพื้นที่วันสองวันนี้นะครับ
จังหวัดที่ต้องระวังเป็นพิเศษประกอบไปด้วย
แล้วก็น่านใครอยู่บริเวณดังกล่าวติดตามสภาพอากาศ

และที่สำคัญครับช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ

โปรดติดตามต่อไป